ไปดูที่แรกกันก่อนก็อยากให้เฝ้าระวังกันหน่อยนะคะเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศแบบนี้ล่ะค่ะ
โอ้โหต้นโพอายุกว่าสามร้อยปีไปล้มทับบ้านค่ะ
คือเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็พังเสียหายอยู่แบบนี้แหละ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ที่แม่ริมเชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็ล้มทับบ้านเลขที่เก้าสิบสองหมู่ที่สามโดยมีนายอภิชาติอาสากิจ
ผู้ใหญ่บ้านแม่สาหลวงเป็นเจ้าของบ้านนะคะ
และจากการตรวจสอบความเสียหายพบว่าบ้านชั้นเดียวหนึ่งหลัง
สำนักงานผู้ใหญ่บ้านรถจักรยานยนต์สองคันเนี่ยเสียหาย ประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นถึงประมาณ สี่แสนบาทเลยนะคะ
ซึ่งนายอภิชาติบอกว่าขณะกำลังนอนอยู่ได้ยินเสียงดังเหมือนมีของหนักมาล้มทับบ้าน
ออกไปดูค่ะปรากฏว่าเจอเนี่ยต้นโพ ล้มทับบ้านของตัวเอง
ขณะเดียวกันญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงก็ออกมาดูกันจำนวนมากและเห็นแล้วตกตะลึงเลยค่ะคุณขวัญค่ะ
อืมใช่ค่ะเนี่ยทีนี้ทางด้านของรองนายกอบตแม่สาค่ะ
คุณกันตะพัฒน์นะคะโพธิกาลงก็บอกแบบนี้นะ
ตอนหลังเกิดเหตุเขาก็กลัวกันใช่ไหมเรื่องของกระแสไฟฟ้าอะไรต่าง
มีการสั่งตัดกระแสไฟฟ้าไปนะเพราะว่ากลัวว่ามันอาจจะเกิดเพลิงไหม้ค่ะ
และช่วงเช้าจริงๆเขาก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ทหารนำกำลังพลจิตอาสาต่างๆแล้ว
มีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่รถไถรถตัด
เลื่อยยนต้นไม้มาเก็บกิ่งไม้เอาไปทิ้งหูใช้เวลาสามชั่วโมงคุณผู้ชม
กว่าจะเสร็จนะคะความเสียหายที่เกิดขึ้นลองดูสภาพ
อุ้ยมันพังไปหมดเลยหลังคงหลังคาแล้วเนี่ย เข้ามาในบ้านเลยอะนะ ค่ะเออ ลง
อ่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของความเสียหายเดี๋ยวเขาจะหารือกับทางด้านของนายกอบตกันก่อนนะคะ
ว่าจะเยียวยาทางด้านของผู้ประสบภัยผู้เสียหายยังไงกันดีค่ะ